คุณผู้ชมครับมาต่อเนื่องกับปฏิบัติการของชุดหนุมานกองปราบครับ
ที่ไปเปิดปฏิบัติการถอนเขี้ยวราชสีห์รวบแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดวันละ แปดเปอร์เซ็นต์
แล้วที่สำคัญเสนอให้มีการแลกเซ็กกับการปิดหนี้ด้วยคุณผู้ชม

ไปเด็กไปเด็กได้ไหม ไปเด็กได้ไหม มันต้องเดี๋ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อนต้องเต้นก่อนเนี่ยพี่
ภาพที่เอามาให้ดูเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูพฤติกรรมพฤติการของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบแก๊งนี้กันก่อน
เขามีชื่อว่าราชศรีนอกระบบ
นี่ออกทวงหนี้อย่างปาเทือนไม่กลัวกฎหมายครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็สุราษฎร์ธานีแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

คือโอ้โหทั้งผู้จาข่มขู่รุนแรงด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็มีการตบนี่ฮะตบแรงมากจนเธอเซไปข้างหลังเลย
แน่นอนนะครับเธอก็สร้างความหวาดกลัวเธอก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าจะ
ตบหน้าหนูทำไมกับเหตุการณ์นี้ต่อหน้าทุกคนภายในร้าน
ทางที่จังหวัดตรังตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
สืบสวนจนทราบว่าแก๊งนี้เขาเก็บเงินกู้คุณผู้ชม
ดอกเบี้ยโหดมากนะร้อยละสามถึงร้อยละแปดต่อวันนะครับ
ไม่ใช่ต่อเดือนหรือว่าต่อปีต่อวันนะครับนะฮะโอ้โหเขาบอกว่า
เงินทุนเขาจริงแล้วแค่หลักหมื่นบาทนะตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยเขา
โอ้โหแล้วสุดท้ายแล้วเขามีเงินหมุนเวียนแบบก้าวกระโดดเป็นสี่ล้านบาทนะครับ
นะฮะจากปล่อยกู้แค่หมื่นตอนนี้มาเป็นหลักล้านแล้ว
แล้วก็มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงดุดันในการทวงหนี้
ทั้งใช้กำลังทั้งใช้อาวุธข่มขู่ทวงเงินทุกรูปแบบ
แล้วเราได้ข้อมูลว่ามีการเสนอด้วยครับคุณผู้ชมคุณวราพร
อยากปิดหนี้ไหมล่ะ แลกด้วยการมีเซ็กไหมล่ะ
อะไรแบบนี้กับการปลดหนี้แน่นอนนะฮะลูกหนี้ทุกคนก็เดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ล่าสุดครับชุดฮานุมานกองปราบนำกำลังไปปิดล้อมเปิดปฏิบัติการถอนเขี้ยว
ราชศรีปิดล้อมตรวจค้นแก๊งเงินกู้ทั้งที่ตรังแล้วก็สุราชนี่ฮะจับกลุ่มได้
ผู้ต้องหาสิบคนด้วยกันคุณผู้ชมนะฮะมีหัวหน้าแก๊งชื่อว่านายรัตนะอายุสี่สิบปี
ที่เหลือก็โดนรวบหมดเลยนี่น้ำรายชื่อตามปรากฏที่หน้าจอ
มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย โดนแจ้งข้อหาไปร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันออกเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดและซ่องโจรนะครับ
ของกลางมีอะไรบ้างครับสมุดบัญชีแปดเล่ม โทรศัพท์มือถือสิบสามเครื่อง
เอกสารข้อมูลลูกหนี้ทั้งหมดสิบรายการนะยึดทรัพย์เป็นรถกระบะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์มูลค่าอีกก็ประมาณสักสามล้านกว่าบาท
ที่เขาขับไปใช้ทวงหนี้ต่างๆแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เขาจะมีนี่ฮะแปะ
ราชศรีนอกระบบเป็นชื่อแก๊งเขา นะรวมทั้งมีทองอีกมูลค่าก็
ห้าแสนบาท วัวสี่ตัวครับนะทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลก็ยึดได้ ค่ะ
รวมแล้วประมาณสี่ล้านบาทได้แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
ยึดได้จากที่พักของเขานะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็
โดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปกับเรื่องของอาวุธปืนด้วยก่อนนำตัว
ผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียหายประมาณหนึ่งร้อยรายครับ
เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมด้วยว่าแก๊งนี้เนี่ย
ชอบมีการข่มขู่ด้วยการโพสต์ภาพใช้ความรุนแรงมีอาวุธปืน
ส่งข้อความคุกคามทางเพศผ่านระบบออนไลน์ต่างกับลูกหนี้
ทำให้ทุกคนก็กลัวกลัวจะเป็นอันตรายนะครับ
สุดท้ายก็โดนรวบได้ทั้งแก๊งเลย ค่ะ